สื่อเพื่อสังคมยุคใหม่นะคะ
ไอเดียของใครใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้
ที่โดนใจกรรมการของเรามากที่สุด
จะได้เงินรางวัล

ในฐานะที่ไทยรัฐเป็นสื่อสื่อสารมวลชน
เราก็อยากที่จะเปิดรับโอกาส
อยากฟังมุมมองใหม่ๆ จากเด็กรุ่นใหม่

คือน้องๆเขาก็มาแล้วก็ใช้เวลากับเรา
ชั่วโมงใช่ไหมคะในการคิดแล้วก็ไขโจทย์
จะต้องทำยังไงให้เกิดขึ้นได้จริง
ซึ่งค่อนข้างน่าตื่นตาตื่นใจ
สิ่งที่จะเป็น criteria ที่สำคัญสำหรับตัวเองค่ะ

ที่คิดว่าเราให้น้ำหนักกับตรงนี้มากที่สุด

ใน agenda จะเขียนว่าพิธีเปิดแล้วก็นึกว่า

ปรากฏความรู้อัดแน่นมากเลยค่ะ

วันนี้มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับวิธีการ

สามารถเอาไปสร้างผลิตภัณฑ์หรือผลงานออกมา
รู้สึกว่าประเทศเราเริ่มมีความหวัง มากขึ้น

ทำแล้วเสียใจดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำ
อย่างแรกที่รู้สึกว่าแปลกใจก็คือว่า

มีน้องๆตั้งแต่ระดับมัธยมเลยด้วยซ้ำ
แต่ละคนก็คือมีไอเดียที่แบบช่วยพัฒนา

เราคิดว่าไทยรัฐได้เรียนรู้จากน้อง

มากกว่าที่น้องๆได้เรียนรู้จากเราอีก
ช่วงที่เราได้มีการถามตอบกัน
จะพบว่าในทุกๆกลุ่มเนี่ยมีความน่าสนใจ
เขาทำการบ้านมาในแบบที่เราก็ต้องกลับมาเรียนรู้เหมือนกัน
คือทุกคนอะอยู่นอกวงการสื่อ
สังคมหรือคนรุ่นของเขาอะค่ะคิดยังไงกับสื่อ
และอยากให้สื่อตอบสนองเขายังไง
พลังของเขามันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตัวของเด็กๆแต่เพียงอย่างเดียว
มันมันเป็นพลังที่เด้งส่งทอดต่อมาที่เราได้เหมือนกัน
หนูนอนตั้งแต่สี่ทุ่มค่ะ

เลย ก็โอเคอะครับ อีกสามชั่วโมงน่าจะพร้อมอะครับ

เลยค่ะ อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดครับ

จับแล้วนะคะ ทีมแรกค่ะ ทีมนอตตี้ค่ะ
เออให้ตาหนูด้วยนะคะ
หมดเวลาค่ะ
ทีมแรกค่ะทีมโนตี้ค่ะ
และสำหรับรางวัลชนะเลิศ

ขอบคุณที่เอ่อจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้

รู้สึกชอบค่ะที่ไทยรัฐเหมือนกับว่า

แล้วก็ได้ได้ความรู้ในอุตสาหกรรมที่เรา

อย่างเช่นแบบการข่าวอย่างไทยรัฐ

ก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกของของทีมเราเหมือนกัน
คนยุคใหม่เนี่ยมันท้าทายแล้วก็สนุกมาก
แต่ว่ากลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้ปันว่ามันมากไปกว่านั้น

กัน อ่าเรามองว่าตรงนี้เป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากครับ
ของการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมไปให้ดีมากขึ้น